สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับวันนี้มีเรื่องที่ต้องเตือนกันหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของฝนครับซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปในบริเวณทางตอนกลางของประเทศนั้น
มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
อกจากนี้สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ยังคงน่าเป็นห่วงครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์จะดีขึ้น
เริ่มต้นในภาพแรกนะครับเป็นลักษณะการคำนวณฝนที่จะมีโอกาสตกหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
เหลืองคือฝนตกหนักสีเขียวคือตกปานกลางนะครับ
สังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นยังเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ซะส่วนใหญ่
แต่ว่าหลังจากนี้จะค่อยเคลื่อนออกลงสู่ทะเลในบริเวณพื้นที่อ่าวเบงกอนะครับ
รวมกับกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่เกาะตัวอยู่บริเวณดังกล่าว
ในขณะที่ฝนเหนือยังมีตกปะปลายนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นเป็นบริเวณตอนบนฝั่งตะวันตกเชียงใหม่เชียงรายลำปางแม่ฮ่องสอน
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนเป็นระยะ

เพราะว่าถึงแม้ว่าฝนหลังจากนี้จะลดลง
แต่ว่าปริมาณน้ำฝนก่อนหน้านี้สะสมค่อนข้างเยอะนะครับ
คาดการณ์ว่าหลายพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดภัยทางธรรมชาติอื่น
โดยเฉพาะพื้นที่สีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
มีจังหวัดไหนบ้างติดตามฟังดีนะครับ
จังหวัดที่ต้องระวังอันตรายที่มาจากฝนตกหนักถึงหนักมาก
ประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัดนราธิวาสยะลาปัตตานีสงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราชนะครับ
นอกจากนี้ยังมีในบริเวณจังหวัดสุราธานีกระบี่ตรังแล้วก็สตูล
ใครอยู่บริเวณดังกล่าวติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่อง
ที่สำคัญติดตามประกาศเตือนจากทางราชการด้วยนะครับ
ขณะที่ท้องทะเลคลื่นยังคงสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
ชาวเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ
ใครที่จะไปทำกิจกรรมตามริมชายหาดต้องระวังเรื่องของคลื่นสูงซัดฝั่งนะครับ
ระวังแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สี่

หลังจากนี้เป็นต้นไปจะสามารถพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง

จะมีชื่อดังต่อไปนี้นะครับมีชื่อว่าอสิรีนะครับ
พายุลูกนี้มีทิศทางเคลื่อนที่ขึ้นไปทางเหนือนะครับ
ระหว่างที่เคลื่อนที่ก็จะดูดเอากลุ่มฝนที่อยู่บริเวณฝั่งตะวันออก

กลุ่มฝนนั้นจะพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบน
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกหลังกลางสัปดาห์นี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า

ค่อยเคลื่อนที่ขึ้นไปทางเหนือนะครับ
แล้วก็เข้าสู่บริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศพม่าต่อไปในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นนะครับ

มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงอาจจะเกิดหมอกหนาเกิดขึ้นนะครับ
ใครที่จะสัญจรตอนเช้าก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วย
นี่คือภาพรวมของสภาพอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ